กันหน่อยทุกชีวิตมีค่านะคะจะเป็นชีวิตใหญ่ชีวิตเล็กชีวิตคนหรือว่าชีวิตสัตว์ค่ะ
แมวน้อยตัวนึงไม่รู้อีท่าไหนแหละมันตกท่อน้ำอยู่กลางเมืองอ่างทอง
ร้องขอความช่วยเหลือนี่คุณแมวตัวนิดนึงมากันเป็นกองทัพเลยนะคะ
กู้ภัยประสานรถยกการไฟฟ้ามาเลยบอกเปิดฝาท่อให้ที
พอเปิดฝาท่อออกมานะคะส่องลงไปดูเห็นไหม
คุณดู ตัวนิดนึงพ้นฝ่ามือหรือยังก็ไม่รู้
ลูกแมวตัวสีส้มค่ะเกาะอยู่ปากท่อน้ำทิ้มส่งเสียงร้องด้วยความหวาดกลัว
พอกู้ภัยลงไปจะช่วยนะคะมันก็กลัวก็พยายามวิ่งหลบอีก
สุดท้ายกระโดดหนีตกลงไปในท่อเลยทีนี้
กู้ภัยก็เอาแย่แล้วรถเคนมาแล้วใช่ไหมเอาใหม่มันลงท่อไปแล้ว
นักประดาน้ำมาเลยค่ะประสานนักประดาน้ำดำลงไปในท่อช่วยเหลือแมวตัวนี้
แต่มันเป็นท่อน้ำเสียขนาดใหญ่กลิ่นเนี่ยไม่ต้องพูดเลยคุณ
เน่าสุดเอาอย่างนี้เป็นน้ำคลำอีกต่างหากก็กลัวจะไม่ปลอดภัย
เลยต้องถอนกำลังปิดฝาท่อเพื่อความปลอดภัยของประชาชน
เอายังไงดีล่ะเจ้าแมวตัวนั้นก็ยังอยู่ในท่อ
เอ้าไปเปิดฝาท่อน้ำทิ้งอีกด้านนึงละกัน
หวังว่าเจ้าแมวตัวนั้นมันจะใช้ทางเดินนี้ออกมาเองได้
ชาวบ้านเขาก็มามุงดูเหตุการณ์แล้วก็ส่องหมายเลขทะเบียนรถยกของการไฟฟ้าที่มาช่วยเหลือลูกแมวกันใหญ่
ทะเบียนคือ แปดหนึ่งขีดหนึ่งหกสามสาม จะเอาตัวเลขไปเสี่ยงโชค
แต่นะตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าแมวตัวนั้นออกมาได้หรือยัง
ขอให้มันออกมาได้นะตัวมันเนี่ยวัดแล้วน่าจะเท่านี้
ครับ ตัวนิดเดียวนะฮะคุณผู้ชม นิดเดียว